มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะในระยะ
ประเทศไทยนะคะทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนปนฝนในขณะที่ภาคใต้นะคะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องต้องระวังอันตรายจากน้ำค่ะจากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือนะคะแล้วก็ภาคอีสานในช่วงนี้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเล็ก

อุณหภูมินะคะต่ำสุดอยู่ที่ เก้าถึงสิบห้า องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้า
มีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ในขณะเดียวกันภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนมากกว่าฝั่งอันดามัน
ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักสะสมน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีหมอกบางในตอนเช้าอากาศร้อนปนฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะในบางพื้นที่อาจจะต้องกางร่มไปลอยกระทงค่ะ